ถ้าเกิดว่าคนในชุมชนเป็นแบบนี้คุณว่ามันจะเกิดอะไรมากกว่านี้ไหม
คนในชุมชนคนนี้นะเมายา อารวาสไปถีบมอเตอร์ไซค์ของเขาไม่พอค่ะ ครับ
เอามีดมาจะไล่ฟันเขาอีกทีนี้คนในชุมชนแถวหนองจอกเขาบอกว่า
นี่ไม่คิดจะพึ่งตำรวจแล้วนะเนี่ยเพราะว่าแจ้งไปแล้วไม่เห็นทำอะไรเลย
ก็เลยมาร้องสื่อแทนแล้วมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ
ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือคุณกฤษดาเล็กชูวงเล่าให้ฟังว่าคนในชุมชนมีอยู่คนนึงชื่อตู
นี่ดูสิ มาแบบนี้ค่ะคุณสืบ สกุลคุณผู้ชม ใช่ค่ะ ในตู่เนี่ยอาศัยอยู่ชุมชน เดียวกันน่ะโอ ย แล้ว คือคือจริงๆอะหกเดือนก่อนอะในตู่โดนจับนะไป อาละวาดกับชาวบ้านโอ้ย โอ้โหวิ่งปรีมาเลยเหรอฮะ โหน่ากลัว โอ้ คุ้ ณ โอ้ โห ครับ
ว่างปลาสิ่งของไปดักทำร้ายเพื่อนบ้านแล้วนี่เพิ่งจะพ้นโทษมาได้เดือน

คมวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาใช่ไหมพ้นโทษมาเดือนเดียวมาอารวาสอีก
ขี่รถตามมาถีบมอเตอร์ไซค์ของคุณกฤษดาที่มีลูกซ้อนอยู่
แล้วรอบนั้นคุณกฤษฎาไปแจ้งความแล้วนะ
กลับมาถึงบ้านปรากฏว่าตู่มาดักรอ
กล้องวงจรปิดจับเหตุการณ์ได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
อยู่ดีตู่ก็ถือมีดมามาดักรอทำร้าย
ทั้งที่ตอนนี้คุณกฤษฎาบอกว่าผมกับครอบครัวผมนะ
อยู่แบบหวาดระแวงมีเด็กมีผู้สูงอายุอยู่ด้วย
ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาแล้วก็มาทำร้ายคนในครอบครัวผมอีกหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องถามทางตำรวจแหละ
เพราะว่าคุณกฤษฎาบอกว่าแจ้งตำรวจเอาไว้แล้ว

ถามพันตำรวจเอกวิเชียนสว่างแจ้งค่ะ
รักษาราชการแทนผู้กำกับสนหนองจอกนะคะ
บอกว่าจากหลักฐานเนี่ยนะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เห็นแบบนี้ต่อให้ยังฟันไม่โดน
แต่ก็ถือว่าบุกรุกมีอาวุธมีด
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
นี่ให้พนักงานสอบสวนนี่ดำเนินคดีแล้วนะ
นอกจากนี้ในตู่เขาเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว
เมื่อปีที่แล้วคุณสารลงโทษ
แล้วก็มีอีกคดีหนึ่งรอลงอายาไว้
ตำรวจยืนยันเลยนะว่านี่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
เดี๋ยวจะส่งสายตรวจจะส่งชุดสืบไประงับเหตุ